จากกรณีที่มีกลุ่มผู้ชายนะคะเป็นเสียเจ้าของร้านอาหารไปรุมทำร้าย
ผู้ชายคนหนึ่งคือต่อยเตะไม่ยั้งเลยจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต้นเรื่องคือเพราะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปทวงค่าแรงให้ญาติ
แล้วก็เกิดการทะเลาะกันมีเหตุการณ์ตามมาจนทำให้เจ้าของร้านไม่พอใจ

สามคน คนขับบิ๊กไบท์นี่สีส้มยืนคุมเชิงแล้วมีคนช่วยล็อกเนี่ยลูกศรสีเหลือง
แล้วก็เสียเนี่ยสีสีแดงก็เนี่ยล็อกต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปเนี่ย และจะสู้ไหวได้ยังไง
มาสามหนึ่งนะฮะแล้วคนโดนก็อายุเยอะแล้ว ใช่แล้วโดนล็อกแบบนี้
ไม่รู้จะสู้ยังไงหมัดทานโทษนะคะเท้าก็มาเนี่ยนี่แฟนก็มาด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ

ผู้ก่อเหตุอย่างที่ลูกศรนี่บอกไป
มีทั้งหมดสามบวกหนึ่ง สามก็คือผู้ชายผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเข้ามาร่วมก่อเหตุด้วย

ผู้ชายที่เป็นไปตามภาพที่รุมทำร้ายร่างกาย
มีนายธันวาทรัพย์สินภัยบูลหรือว่าบิ๊ก
นายไพโรธสีทองนายรามันคงแป้น

ชื่อว่านางสาวนันนพัฒน์ ทิพย์กังวานวน
ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของนายธันวา

คือผู้หญิงเตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวน
หลังจากกลับจากงานแต่งงานของญาติที่หนองบัวลำพู
นายธันวาหนึ่งในสามของผู้ที่ไปถูกรุมไปรุมทำร้ายเขาเนี่ย
เขารับสารภาพว่าสาเหตุที่รุมทำร้าย
ผู้บาดเจ็บชื่อวนายสมบัตินิยมมากนะคะอืม

ที่นายสมบัติมาทวงค่าแรงให้ญาติใช่ไหม
ถูกต้องคือญาติเนี่ยต้องการจะขอลาออกจากงานแบบกระทันหัน
เพราะแม่เขาเสียต้องการกลับไปงานศพแม่
ก็เลยต้องการลาออกแล้วขอค่าแรงเดี่ยวนั้นเลย
แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ได้ค่าแรงมันต้องออกสิ้นเดือน

ถ้าเกิดออกไปปุ๊บร้านอาหารเขาก็เปิดต่อไม่ได้
เป็นร้านขายส้มตำก็เลยไม่ได้ให้ออกแล้วก็ยังไม่ได้ให้เงินไป
แล้วก็มีการขู่ว่าคือคนโดนทำร้ายคุณสวัสดิ์ก็บอกว่าถ้า
ถ้าไม่ยอมให้เงินเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับเรื่องต่างด้าวนะ
ต่างด้าวบัตรหมดอายุอยู่ในร้านหลายคนนะ
ก็เลยเกิดการไม่พอใจกันสุดท้ายเนี่ย

ก็เลยคิดว่าสมบัติเป็นคนแจ้งตำรวจ
เพราะว่าต่างด้าวในร้านโดนจับเพราะว่าใบต่างด้าวหมดอายุพอดี
ก็เลยของขึ้นทีนี้โอ้โหไปแจ้งใช่ไหม

เออเป็นคนแจ้งแน่อะไรแบบนี้นะฮะ
เนี่ยค่ะหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจกดดันอย่างหนักค่ะ
สรุปสุดท้ายนะคะเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
แต่ว่าเขายื่นขอประกันตัว

ตีราคาคนละ สามหมื่นสองพัน บาท
ตำรวจก็อนุญาตปล่อยตัวไปนะคะตอนนี้นะคะ
ด้านผู้บาดเจ็บนายสมบัติเปิดเผยว่าทุกอย่างอยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาล
เพราะตัวเองไม่ได้ติดใจหรือว่าไม่โกรธสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะถูกทำร้ายร่างกายตาได้ปิดเลยนะ
เย็บอีกยี่สิบเข็ม
ตอนนี้จะยังแม้ตอนนี้จะยังไม่ได้รับการขอโทษจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
หรือว่ามาช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาล

เพราะเขาบอกว่าถ้าโกรธไปยิ่งไปเพิ่มความเจ็บปวดให้กับตัวเอง
สิบปีที่ผ่านมาไม่เคยโกรธใครอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นเวรกรรมที่ทำมาแต่ชาติบางก่อนนะคะ
คิดดีเหมือนกัน คิดดีเหมือนกันนะคะฟังเสียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ถอดจากรถอะครับ ถอดจากรถเราไป แล้วก็พยายามครั้งแรกที่โดนที่หน้าคือตรงไหน ครับ
นี่ครับแผลแรกเลยครับ แล้วก็มีข้างบนหัวที่มันฉลับที่มันเป็นแผลนิดหน่อยแล้วก็ แถวเนี้ยครับ
แล้วก็ที่ที่ฟันด้วย ที่ฟันในตอนน่าจะตอนล้มไปแล้วแล้วเขาเตะซ้ำครับ ก็คือดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายครับว่า
ผมไม่ได้ติดใจแล้วผมไม่ได้โกรธอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะโกรธเพื่ออะไรโกรธไปเราก็
เดือดร้อนตัวเองเปล่า อ่าก็คือว่าน่าจะคิดแล้วว่าเขากับเราน่าจะเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนอะไรประมาณนี้เขาตามมาเอาคืนจะได้ไม่ติดค้างกันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เราโดนทำขนาดนี้
ก็เห็นผมเห็นผมตื่นเต้นไหมครับ ผมเคยเป็นยังไงผมก็ยังเป็นอย่างนั้น ผมไม่ได้มีตื่นเต้นไม่ได้มีสะดุ้งหวาดเสียวอะไร
ก็ไม่ได้แจ้งครับก็มีแต่คนอื่นแจ้งให้แล้วตำรวจมาให้ตามไปโรงพักผมก็ไปแล้วตำรวจถามว่าเป็นไงผมก็พูดตามความเป็นจริงอะครับ ต้องบอกว่าที่คุณสมบัติเขาโชว์กุญแจในมือเนี่ยคือกลุ่มผู้ก่อเหตุ เอากุญแจไปแล้วเอากุญแจเนี่ยใส่ไว้ในหมัด ให้มัน เป็นแง่งออกมา แล้วก็รัวต่อยไปที่หน้าเขามันทำให้มันเจาะเข้าไปหลาย แผล เออ เป็นแผลใช่ใช่ ก็เลยเอากุญแจมาโชว์ว่าเนี่ย อ่านี่เนี่ย เนี่ยเนี่ย เอ้ ย อะ ค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นแผลเต็ม ไปหมดเลยเนี่ยนะคะ อ่า แล้วกุญแจก็งอเลยนะ

สัมภาษณ์ไปก็เสียงสั่นเครือ นะคะพันตำรวจเอกพงษ์พัฒน์แจ้งหมื่นไหวผู้กำกับการสภ.อืมอืมสวนพริกไทยกล่าวว่าจากการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงพบว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคือนางสาวนันนภัสทิพย์กังวานวงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็น แฟน อ่าไม่ใช่ กะสมนคนนี้เป็นแฟนของนายธันวาทรัพย์สินไพบูลย์ผู้ต้องหาค่ะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการติดต่อขอเข้า ไม่ใช่กัส มน อ่า ครับ อ่าไม่ใช่กัส มน ค่ะ อืม
ตำรวจเพื่อให้การกับพนักงานสอบสวน อ๋อเพราะว่าในในภาพในคลิปเนี่ยมันปรากฏชื่อของผู้หญิงชื่อกัสมนอยู่ก็เลย เข้าใจว่าเป็นคน นี้ นะฮะ ยืนยันว่าไม่ใช่ นัน พัฒน์นะครับ ใช่ เป็นคน นี้ ค่ะ ไม่ใช่ ใช่ ค่ะอ่าไ ม่ ใช่นะนันพัฒน์ นันพัฒน์